สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
แม่เจ้าพระคุณรุนช่องเอ๋ยความเนื้อชิ้นใหญ่ใหญ่หมักนานนุ่มจนได้ที่
ลวกสุกกำลังดี วางบนหมี่แลดูน่าทาน
น้ำซุปใส่เครื่องเทศต้มและเคี่ยวจนหอมหวาน
แจงจัดวางใส่จานตักซุปใส่เสิร์ฟทันที
เตรงเตรงเตรงเตรงแหม มีความมาเป็นกลอนกันสักหน่อยนะเจ้าค่ะ
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศและเรื่องราวของเมืองเก่าเก่ามากแม่
ใส่น้ำตาลเพิ่มไหมเนี่ย ไม่ร้านไม่ไม่ใส่น้ำตาล ครับผม ไม่ใส่น้ำตาลเลย ไอ้ความหวาน

เนื้อล้วนล้วนเลย โอ้นี่หวานแบบหวานหอมมากมากเลยนะครับผมแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไร พริกหมักคือให้ทานกับตัวนี้เหรอ ครับผม พริกนะพริกหมัก ครับผม

นี่เราใส่พริกอะไรครับเนี่ยพริกคั่วพริกคั่ว

แห้งคั่ว แล้วก็ใส่น้ำร้อนอย่างเดียว พริกแห้งเอาไปคั่วแล้วไงต่อครับ พริกแห้งคั่วแล้วเอาน้ำร้อนใส่อย่างเดียว ใส่ไปในนี้เลย ครับผมมันจะหอม ฮะ
เยอะไหมเผ็ดใช่ไหม แค่นี้พอไหม พอนะเดี๋ยวมันจะเผ็ดนี่คือสูตรโบราณโบราณเลย มันเผ็ดนะ มันเผ็ด พอ
ใช้กันมานานแล้ว ผมทำมาห้าหกสิบปี ก็ใช้อย่างนี้มาตลอด
นี้ตลอด ลูกค้าก็ติดอกติดใจชอบ เขาขอพริกหมักพริกหมัก อืม
หอมทุกอย่างหอมกว่าพริกแห้ง พอใส่เข้าไปมันก็เพิ่มความหอมขึ้นมาเลย
ครับผม มันก็ดึงรสอย่างอื่นขึ้นมาทันทีเลยอันนี้เนื้อเปื่อยนี่เนื้อเนื้อเปื่อยถูกไหม
ครับผม นะ อืม มันนุ่มไปหมดเลยอะ คือมันไม่มีอะไรเหนียวเหนียว ครับผม
คือนุ่มไปหมดเคี้ยวสบายแล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศด้วย
แต่กี้ดูตอนหั่นเรายังว่าจะน่าจะเหนียวนะ แต่พอเคี้ยวไปไม่มีความเหนียวเลย
นุ่มไปหมดเลยจริงจริงอันนี้เนื้อสดที่เราหมักด้วย แป้ง กับโซดา แป้ง
เออมันจะนุ่มนุ่มแล้วมันจะหยุ่นหยุ่นเนอะ อ่าแล้วนี่เลย ครับผม
เนื้อน่องลายที่ไม่ค่อยมีใช่ไหม หายากหน่อยมันนิดเดียวเองตัว ครับผม
มีนิดเดียวเองอ่า อืม อันนี้มีความเหนียวนิดนิดแล้วก็นุ่มหน่อยหน่อย
แล้วพอกัดไปมันก็มีแบบพวกเส้นเอ็นมันอะเนอ
มันก็ละลายในปากไปด้วยอืม ทั้งร้านนี่ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียว ไม่ขายอย่างอื่นเลย ขายดีขนาดไหนเนี่ย ครับผม ไม่มีเลย
ใช้เนื้อกี่กิโล เอ็นวันละยี่สิบโล แล้วก็เนื้อเวลา ห้าโลประมาณเนี้ย ไม่แน่ผมไม่เคยนับ ปกติขายวันละกี่จาน
เนี่ยก็เนี่ยทำช่วยขายอยู่ มีมีครับ มีขยายสาขาเพิ่มเติมไหม ตอนนี้มีกี่สาขา
บิ๊กซีบางปะอินแล้วก็สาขาดั้งเดิมคือที่บ้านแห่ง

คือทั้งสองสาขาเนี่ยก็เป็นลูกทำแล้วก็
ทำร้านหนึ่งด้วย สองสาขาเหมือนกัน ครับ

อ่าก็คือเยอะทั้งสองสาขาแหละอะมาอายุทยาแล้วอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านคุณลุงเนี่ยมายังไง
ก็เอาหลักๆอยู่ในเกาะเมืองถนน ป่ามะพร้าวข้าม เจดีย์มาเนี่ย

มาเรื่อยมาถึงให้ฝามือจะเห็นดับเพลิงเนี่ย

เลี้ยวเข้ามาก็ถึงเลยเอาละครับใครผ่านมาอยุธยานะครับอยากลองกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสชาติแบบดั้งเดิมแล้วก็เข้มข้นแบบนี้นะครับก็เชิญที่ร้านได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยครับ ขอบคุณ ครับ ครับผมครับแหมแหมแหมทำหน้าตาฟินสักขนาดนี้คงไม่ต้องบรร
ค่ากับการขับรถมาตามรอยล้านเส้นที่จังหวัดนี้กันแล้วล่ะค่ะ เจ็ดสิบ กิโลเมตรก็
ใกล้มากๆแต่อย่าเพิ่งคิดที่จะปิดทีวีแล้วออกไป
นั้น ตอนนี้พิธีกรของเราเครื่องติดแฟนๆรายการ

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเก่าแก่ของจังหวัดอยุธยานะครับผม
เอกลักษณ์ของที่นี่นะครับคือการปรุงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จครับผม

เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกของท่าวังจันทร์จังหวัดอายุทยาแห่งนี้เลยนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับป้าพร สวัสดีค่ะสวัสดีลูกโอ้ดีใจได้มาอยุธยามาเจอก๋วยเตี๋ยวป้า
เป็นแฟนรายการเราด้วย ในที่สุดวันนี้ก็ได้ออกรายการแล้ว รู้สึกไงบ้าง เออเป็นแฟนรายการอยู่แล้ว ค่ะ
ป้าพรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอายุทยาโบราณเก่าแก่เลยที่ขายอยู่ที่ท่าวังจันทร์นี่มานานแล้ว
สมัยไม่มีไม่มีรถหน้าวังอะสมัยก่อนสิบหกอำเภอไม่มีรถวิ่ง ไม่มีรถวิ่ง
ชาวบ้านจะต้องมาซื้อกับข้าวตลาดหัวรอ
แล้วก็จะต้องขึ้นเรือมาขึ้นตรงนั้นแล้วป้าขายอยู่ที่
ขายตรงท่าท่าเลย ขายที่เรือน้ำ

ขายตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอะจำได้
แล้วก็มาเลิกประมาณความเจริญขึ้นมาคือรถมีแล้ว
ตัดผ่านรถเริ่มวิ่งแล้ว

ยุบเรือ ป้าก็ เลิกก็ก็เลยกลับมา อ่าเราก็เลิก ขาย
เลิกขายตอนนั้นมีลูกมีลูกประมาณสามสิบ
เลิกขายสามสิบอะแล้วก็คิดว่าเลี้ยงมาเลี้ยงลูกมาเลี้ยงลูกคนเดียว
แล้วก็ที่ทำนั่งอยู่ความที่เราเป็นเลือดแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอะ
แม่ทำมา ก็เอ๊ะ นั่งขายหน้าบ้านดีกว่า
เรา อ่า ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำนะ
เรือเรือมันเลิกไปแล้วนี่ฟาร์มเจริญรถมาแล้วสิบหก

สมัยตอนตอนที่ขายอยู่ท่าเรือยี่ห้าสิบตังค์
สิบตังค์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะป้าดังก๋วยเตี๋ยวเนื้อทำอร่อยมาก

ยังไม่เป็นก๋วยเตี๋ยว โบราณขนาดนี้เลย ไม่ ไม่
ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่ท่าท่าวังจันทร์มาตลอด
จนเลิกสุดท้ายปุ๊บมาเปิดที่บ้าน
ใช่แล้วป้าก็เลยคิดค้นว่า

พอเราก็จำจำจำเก็บเล็กเก็บน้อยมา
เราหัวไวอะเขาก็ปรุงปรุงปรุง

แต่แม่น่ะไม่ต้มแม่ก็ใช้หมูผัด

เออมันหอมมันนุ่มจริงนะ มันมี ใช่ไหมมัน ไม่แข็ง

ก็คือทั้งหมดเนี่ยเราคิดเองหมดเลย แล้วก็เริ่มขาย ใช่

แล้วก็คนผ่านไปผ่านมาก็ระดับ
ปากต่อปากก็เริ่มโต๊ะขึ้นหน่อย

นี้ทั้งซอยเต็มแล้วป้าก็อยู่ได้มาจนทุกวันนี้

กว่าจะมาจนถึงทุกวันนี้โด่งดังได้เนี่ย
พูดถึงองค์ประกอบของก๋วยเตี๋ยว อายุทยาโบราณกันดีกว่า

ใช่ทุกอย่างแม่จะเตรียมความพร้อมให้หมด
คือน้ำปลามะนาวแท้นะ
เคี่ยวโบราณเลยอะแล้วกุ้งแห้งนี่

คนชอบกินแล้วหมูสับตีต้อไปด้วยกัน

เทียมสมัยใหม่ไม่เอาค่ะต้องเจียวเอง
ครบเครื่องแล้วเพราะว่ามาตรงนี้ของโบราณมีอะไรบ้าง
ส่วนมากก็จะใส่หมูสับแต่ลูกค้าติดหมูแดง
หมูแดง เออแต่น้อยบางคนที่ว่าเอาโบราณจริงจริงแม่ก็จะทำ

หมูสับนี่ทำยังไงนี่แบบโบราณเลย เออก็ปาดไว้อย่างเงี้ย

น้ำปลา ใส่มะนาว มะนาว น้ำตาล

อ่าแล้วนี่ต้นหอมพริกอ่า

ซุปเลยแม่เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะนี่กระดูก

มาเคาะเคาะเคาะให้ให้ไขมันมันออกไง
ให้ไอ้น้ำไขกระดูกมันออกมา

หัวใช้เท้าพวกนี้ รากผักชี กระเทียมหัวไชเท้าปลาหมึกแห้ง ราก
ชีเกลือ แห้งด้วย ปลาหมึกแห้งสำคัญนะหอม อ่ามาดูเส้นกันบ้างนะครับ นี่เส้นอะไรเอ่ย
ลูกค้าจะเรียกเส้นเล็กแต่จริงเดิมทีเขามีความเป็นมาก็คือ

เนี่ย

ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่แค่เครื่องเยอะอย่างเดียว
เพราะเส้นร้านนี้เขาก็เยอะด้วย
เพราะมีให้เลือกกันถึงเก้าเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กโบราณ
หรือที่คนสมัยก่อนนิยมเรียกว่าเส้นกลาง

แยะขนาดนี้เส้นไหนเป็นเส้นท็อปฮิตของที่ร้านกันนะ
แล้วความแตกต่างมันแตกต่างยังไง

ส่งมาจากสระบุรีโรงงานโรงงานนะลูกสั่งมา ต้องส่งมาจากสระบุรีด้วย อืม
แล้วก็มีบะมงบะหมี่อะไรของเราว่าไป อันนี้มันตัวรอง
ตัวรองแต่ว่าพระเอกจริงต้องตัวนี้เลยใช่
เป็นก๋วยเตี๋ยวอยุธยาโบราณเส้นกลางแล้วกันครับ ค่ะ

เรียกว่าใครที่ทวินหาก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณร้านนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าจัดหนักจัดเต็มกับเครื่องเยอะแยะมากมาย
แถมยังมีหมูเตาะที่เอาหมูมาคลุกเคล้ากับเครื่องยำและน้ำซุปร้อนๆเรียกว่าฟินสุดๆ
แต่จะว่าไปชักอยากลิ้มรสความนัวของก๋วยเตี๋ยวร้านป้าพอแล้วละสิ เอาเป็นว่าใจร่มๆ แล้วช่วงหน้ามาพิสูจน์ความแซ่บพร้อมกันค่ะ